อายุสามสิบห้าปีเธอเป็นคนเพชรบูรณ์
ก็ไปหาสื่อในเพชรบูรณ์นี่แหละบอกช่วยหน่อยร้อนใจเหลือเกิน
พระท่านส่งรูปอวัยวะเพศมาให้ในกล่องข้อความครับ
บอกตรวจสอบให้หน่อยจริงหรือไม่จริง
นางเอ๋อายุสามสิบห้าเธออ้างว่าพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
ที่ตะบนทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ทักแชทมาหาแล้วส่งรูปอวัยวะเพศมาให้
เธอกลัวครับเธอกลัวเลยมาบอกสื่อมวลชนตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม
ไปกันเลย ไปกันที่วัดนั้นครับ
ปรากฏว่ามีพระรูปนี้จริงชื่อว่าพระโกมินอายุสี่สิบแปดปี
อยู่ในกุฏินะครับท่านบอกบวชมาแล้วเจ็ดพันศานะ
รับว่าได้ส่งรูปอวัยวะเพศไปให้ผู้หญิงสองคน
คนหนึ่งอยู่เชียงใหม่อีกคนนึงส่งให้ใครไม่รู้จำไม่ได้
นักข่าวพยายามซักถามว่าท่านทำแบบนี้นะทำทำไม
ท่านไม่ได้ตอบเรื่องนี้แต่ท่านตอบว่าท่านเป็นความดันครับ
เข้าไปดูเว็บโป๊บ่อยไหมเนี่ย ไม่ได้ดูแล้วมีพฤติกรรมอย่างนี้ได้ไง
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ ความดัน ความดันด้วย โอ้ พระอธิการบรรพตปัญญาพโล
ท่านเจ้าอาวาสวัดเล่าบอกว่าพระโกมินนี่ไม่ใช่พระลูกวัดในสังกัดนะ
คือท่านเนี่ยมาจากหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์เมื่อสองสามเดือนก่อน
มาขออาศัยที่วัดท่านก็เห็นสุขภาพไม่ดีมีหลายโรคอยู่ด้วยก็ได้นะครับ
พฤติกรรมของพระรูปนี้ท่านชอบเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับ
เจ้าอาวาสเคยเตือนอย่าไปเล่นเฟซบุ๊กเนี่ยมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะ
กระทั่งช่วงเย็นพระโกมินเก็บของออกจากวัดไปไม่รู้ไปไหนครับ
ต้องไป หาหมอเป็นประจำเพราะมีหลายโรค
เกี่ยวกับประสาทด้วยอะ ตอนนี้คือท่านไปไหนแล้วอะ

ของไปหมดเลย ก็ไม่รู้จ้ะ ก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปวัดไหนต่อใช่ไหมคะ
เพราะว่าถ้าออกอัตมาไปแล้วก็อัตมาก็ไม่ไม่รับผิดชอบละ
เพราะว่าแกไม่ได้อยู่ในสังกัดที่นี่
ทีมข่าวไปสอบถามพระครูสิริพัชระโรภาสนะครับ

เป็นเจ้าคณะอำเภอบึงสามพันธุ์ด้วยไงนะครับ
ท่านบอกว่าพฤติกรรมของพระโกมินเนี่ยผิดวินัยสงฆ์ไหมผิดไหมผิดไหม
ท่านระบุว่าพระรูปนี้มีอาการทางประสาทครับ
กรณีส่งรูปอวัยวะเพศให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ถึงขั้นต้องจับศึก
แต่ถ้ามีพฤติกรรมอีกแล้วก็ยังไงต้องศึก
เพื่อไม่ให้ ศาสนามัวหมองครับทำมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย